เป็นนักร้องระดับพี่ศรีสุวรรณจัญญา
และรอบนี้เจอคนมาแรงแซงโค้งแซงศรีสุวรรณจัญญาแล้ว

โทษฐานมีการเหยียบทงชาติ
เหยียบทงชาติแบบนี้คือการทำผิดกฎหมาย

เพราะจากการยื่นจะเกิดขึ้นวันนี้
คุณสนทิยายืนยันว่าจะไปร้องเอาผิดอย่างแน่นอน

ว่าตอนที่มันเป็นดราม่าเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปยืนถือธงเอาที่เข้าใจ

แล้วไปเหยียบทงไตรงตรงสีน้ำเงินพอดีพอดี

ตอนดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียเบาอย่างกับปุ๋ยนุ่น
แต่ไปมาโผล่ขึ้นมาเอ้า
คุณสนทิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมาย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาพุทธรัศดร

จะไปร้องกล่าวโทษผ่านทางตำรวจนครบาน

ผิดตามอะไรผิดตามพรบธงพุทธศักราช
ผิดตามมาตราห้าสิบสามและห้าสิบสี่
รวมถึงผิดตามกฎหมายอาญามาตรา

ไปแจ้งความเอาผิดกับทางนางงามคนนี้นะฮะ
และโทษรุนแรงด้วยโทษไม่ธรรมดา
โทษคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่พันบาท

คุณสนทิยาเดินหน้าเอาจริงฮะ
อะไรนะฮะร้องแอนชิลี่เหยียบทง
ชาวเน็ตบอกใช้คำว่ากูในใจ
งงมากอะไปร้องเรียนอย่างนี้เหรอ
ร้องเรียนแบบนี้พี่นี่ชาวเน็ตบอก
พี่พี่สนทิยาเอาเวลาไปทำมาหากิน
ใช้คำว่าหากินเหรอ ทำมาหากิน
หรือไปทำประโยชน์อื่นที่เป็นประโยชน์

เอาเอาเวลาไปทำประโยชน์ที่มันควรจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ไหม
รูปทงชาติ ไอชิลลี่เขาอยากเหยียบเหรอ?
มันเป็นกราฟิกพี่รู้จักกราฟิกไหม อืม
ราฟิกคืออันนี้เป็นกรีนสกรีน
ดังนั้นตอนที่ยืนจริงไม่ได้เอาทงปูแล้วไปเหยียบ
แต่นี่มันคือยืนบนผืนเขียวเหมือนฉากของไทยรัฐเรา
มันเป็นแบบนี้ตกแต่งเทคนิคการตกแต่ง แค่นั้นเอง
คุณสนทิยาคุณเข้าใจอะไรผิดคาดเคลื่อนแล้ว
คุณสนทยาบอกว่าไม่สนใจเบื้องหลังแต่เอาภาพนี้
งงมากเลยบางคนถึงขั้นบอกคุณสนทิยาอุดหูนะฮะ
ประสาทแดกคำนี้เลยฮะประสาทรับประทานมากเลย
บางคนบอกนี่คุณย้อนไปดูกปปศหน่อยได้ไหม
ตอนนู้นการเมืองเลยเหรอสุประโชคการเมืองเหรอ
นี่ชาวเน็ตบอก ย้อนไปดูกปปสหน่อยตอนนั้นเนี่ยหนักกว่านี้อีกนะ
แล้วคุณสนทิยาไปอยู่ตรงไหนมาและที่สำคัญไปกว่านั้น
ต่างชาติเนี่ยคือเคารพชาติมีไหมมันมีอยู่ในใจของประชาชนทุกคนทุกประเทศ
แต่เคารพชาติบางครั้งบางทีเนี่ยมันเอาไปเล่นเป็นอย่างอื่นได้แล้ว
อย่างต่างประเทศเนี่ยถึงขั้นเอาไปทำกางเกงใน
ลูกเล่นไง รองเท้าพื้นรองเท้าก็
มีเหมือนกันคือบ้านเราไม่ถึงขั้นขนาดนั้นเข้าใจได้
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ถึงจำเป็นเนี่ย
ที่จะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางงามแต่ประการใดเลยฮะ
แล้วมีคำชี้แจงของผู้ถือลิขสิทธิ์จัด Miss Universe Thailand คุณปุ้ย
ปิยาพรแสนโกศิกคุณปุ้ยก็บอกว่า
งานนี้มันไม่เกี่ยวกับการเหยียบทงชาติเลย
มันเป็นแค่กราฟิกธรรมดาธรรมดาเท่านั้น
ไม่มีเจตนาจะเหยียบย่ำหรือทำผิดกฎหมายใดฮะ
และที่สำคัญแอนเชอรี่นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทย
กำลังจะไปประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว
แล้วตอนนี้อยู่ไหนบินไปเรียบร้อยแล้ว
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือจะไปประกวดวันนี้
เริ่มเดินทางไปแล้วนะฮะเวลาวันนี้สิบแปดนาฬิกา
จะเดินทางไปที่อิสราเอล นี่คือตัวแทนของคนไทย สวยมาก
คุณสนทิยาจะแจ้งความเอาผิดตัวแทนคนไทย
ที่ไปประกวด Miss Universe ก็ตามใจคุณสนธิยาก็แล้วกัน
ก็แล้วแต่ ก็ว่างไงก็แล้วแต่ว่างอะ
คือไม่ต้องไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปตีความเยอะนะ เยอะไป
ถ้าคิดแค่ว่าเขาเหมือนนักฟุตบอลทีมชาติไทย
กำลังจะไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทย
ในการแข่งขันสู่สายตาชาวโลก
ผมว่าคิดแค่นี้เขามี
จะมีกระใจที่จะมาย่ำเหยียบประเทศไทยทงชาติไทย

เขาไม่ได้มีเจตนาจะทำลายชาติ
ประวัติเขาร้องเรียนเรื่องทั้งนั้นเลยนะ

ไม่ธรรมดาบอกแล้วไงว่าพี่ศรีเนี่ยเจอแล้วเจอคู่แข่งแล้ว

ไม่ใช่ควรที่ไม่ใช่ทำลายกำลังใจกันแบบนี้นะ